พาไปดูเรื่องของการจับงูจงอางกันหน่อย
เพราะปกติใช้เวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็จับได้
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงจะจับได้คุณเห็นไหมคะ
จุดท่าตะเกียบนะเข้าไปจับงูจงอางนี่แหละ
คือได้รับแจ้งไงว่างูจงอางเนี่ยมันไปนอนอยู่ที่บ้านคนงานกรีดยางพารา
แล้วค่อยเคลียร์คือหน้าประตูห้องนอนตรงนั้นแหละมันนอนขดอยู่
แต่ปรากฏว่าคือพื้นที่มันคับแคบประกอบกับว่างูจงอางมันก็พิษเยอะด้วยไง
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการจับงูจงอางนะคะ
เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงเฉพาะจุดนี้นะปรากฏว่า
เอ้า เห็นไหมแง้มออกมางูมันเลื้อยหายไปแล้วอะค่ะ

ก็เลยต้องเปิดห้องนอนค้นหาพร้อมกับทำการปิดล้มปิดค้นภายในบ้านทั้งหมด
เจอไหมล่ะปุ้ยมันจะนอนกันไม่ได้นะ
นั่นไงกระทั่งชาวบ้านค่ะจำนวนหนึ่งนะคะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่ามาให้โชคให้ลาบนะแล้วก็ไปนะ
ปรากฏว่าคุณค่ะไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นแหละค่ะ
ออกมาให้จับแต่โดยดีเลยนะนำบอกว่าคือคนที่พูดก็บอกว่า
ออกมาปรากฏตัวให้จับนะแล้วเดี๋ยวจะนำไปปล่อยป่า
ปล่อยป่าใช่ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะแล้วเจอแบบนี้นะคะมันอยู่ที่ ถังใส่น้ำข้างบ้าน
แล้วเห็นไหมตัวเหลืองเชียร์บนดำนะคะนอนขดอยู่แบบนั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านคอยหวยจะบอกว่าชาวบ้านที่เป็นคอหวยไม่ใช่ชื่อหมู่บ้านนะ
ชาวบ้านที่เป็นคอหวยแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันจับงูค่ะ
ปรากฏว่ามันฉี่ใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะแล้วไปงับที่รองเท้าของเจ้าหน้าที่
คือฤทธิ์ยังไม่หมดสุดท้ายก็จับได้ค่ะ
ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านก็เลยรู้ว่าบ้านเลขที่ของบ้านหลังนี้ก็คือ
ก็ฟังนะสามห้าหกหมู่ที่สามบ้านเกาะลอยอำเภอ
ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะส่วนความยาวงูนั้นใจแล้วอยู่ที่สี่เมตรจ้ะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าใส่ถุงปุ๋ยแล้วคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะจ๊ะ
คุณผู้ชมบอกว่าวันนี้ขบวนยาวเชียวยังไม่หมดนะครับยังจอดอยู่อีกหลายคัน